วันนี้พาคุณผู้ชมเนี่ยมาทานข้าวหลามนี้กำลังอุ่นเลยนะคะ
อากาศมันเย็นลงอีกแล้วถ้าได้ทานข้าวหลามจง
คงจะแบบทำให้รู้สึกว่าร่างกายมันอบอุ่นขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้เย็นกว่าเมื่อวานอีกนะ
เห็นไหมเมื่อวานนี้ความเย็นก็คือสีเขียว

เข้มขึ้นว่าแปลว่าหนาวขึ้นค่ะ
วันนี้อุณหภูมิตอนบนของประเทศนะคะ
น่าจะไม่เกินยี่สิบห้าองศาเซลเซียส

เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
แต่ทีนี้อุณหภูมิค่ะช่วงบ่ายอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย
อุณหภูมิวันนี้ทั่วไทยค่ะเย็นสบายดีไม่ได้ร้อนมากเหมือนเมื่อวานนะคะ
เพราะว่าลมหนาวกำลังแรงขึ้นอีกแล้ว
ลมหนาวกำลังแรงขึ้นแบบนี้ก็ทำให้ภาคใต้เนี่ยฝนลดลงแม้มีแต่ข่าวดีนะคะวันนี้
และนอกจากนี้ภาคใต้ค่ะหย่อมฝนที่เขาเคยป้วนเปี้ยนอยู่แถวทางตอนบนของมาเลเซีย
เคลื่อนตัวห่างออกไปอีกจะเห็นว่าภาคใต้นะคะเช้าแบบนี้
ฝนเบาฝนบางมากแทบจะเป็นฝนแบบอ้อแอะนะคะ
ตกมาไวไปไวอะค่ะแถวริมฝั่งทางอ่าวไทย
ส่วนช่วงบ่ายอาจจะหนักขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่าเป็นฝนที่ไม่หนักเท่าไหร่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
คลื่นค่ะคลื่นเขาก็ยังคงมีความสูงอยู่แต่ว่าสูงน้อยกว่าเมื่อวานวันนี้นะคะ
จุดไหนที่มีฝนในอ่าวไทยนะคลื่นสูงไม่ถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่เรือเล็กก็ยังควรต้องระมัดระวังในการออกจากฝั่งอยู่ดี